มาดูตัวอะไรมันยั้วเยี้ยอยู่ในน้ำนะครับ
ชาวบ้านเคยใช้น้ำแหล่งตรงนี้นะฮะ

แต่ทีนี้พอขึ้นมาจากน้ำโอ้โหตัวอะไร

มันเกาะตามผิวตามหนัง

จับมาให้นักวิชาการดูซิว่ามันคือตัวอะไร
มันยั้วเยี้ยเต็มน้ำไปหมดแต่จริงน้ำมันใสนะ

โอ้โหนี่มันเล็กมากเลยนะนิดเดียวเองอะ

มันเกาะมันดูดมันดูดเลือดเราหรือเปล่า

ถ้าผู้ชายไม่เลวได้โพสต์คลิปแล้วก็ข้อความเตือนเอาไว้
บอกว่าบอกหน่อยได้ไหมว่านี่คือตัวอะไร
นี่มันเพิ่มปริมาณมากขึ้นในลำห้วยบ้านเรา
มันกัดคนลงเล่นน้ำก็ระวังตัวกันด้วยนะคะ
หลังจากมีการโพสต์แล้วก็ข้อความดังกล่าวออกมา
นะครับก็มีคนเข้าไปแสงความคิดเห็นมากเลย
มีการแชร์ต่อเพื่อเป็นการเตือนภัย
แล้วก็อยากให้หน่วยงานที่รู้นักวิชาการที่ทราบ

เพราะว่าชาวบ้านเขาต้องใช้น้ำตรงนี้
ในการทั้งอุปโภคบริโภคแล้วก็ทำการเกษตรด้วยนะครับ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปที่ที่พิกัด

ชาวบ้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาเล่นน้ำนี่

ทีนี้เราไปพบกับนางสาวมนฤดีทูแห่งอายุสิบแปดปี

ที่น้องลงไปอาบน้ำในห้วยลำพาชี
แล้วก็โดนสัตว์เล็กตัวนี้มันมาเกาะ
แล้วก็มันดูดเลือดตามแขนตามขา
น้องไม่กล้าลงไปในน้ำแล้วนะคุณนะ
แต่ว่าเห็นไหมข้างหลังก็มีเด็กเล่นน้ำกันอยู่นะครับ
น้องมนฤดีเล่าให้ฟังบอกว่าปกติตัวเธอเองกับเพื่อนเนี่ย
มาเล่นน้ำที่ห้วยลำพาชีตรงสะพานแห่งนี้ทุกวันเลย
เมื่อสองสัปดาห์ก่อนก็มาพากันมาอาบน้ำ
ก็เหมือนปกติแล้วฮะมาอาบน้ำตรงนี้
จู่ก็สังเกตที่แขนและขา
มันมีตัวอะไรไม่รู้ตัวเล็กมาเกาะ
ตัวมันเล็กครับแล้วก็ตัวใสสีแดง
ความยาวมันไม่เกินประมาณ๑เซนติเมตร

รีบขึ้นจากน้ำแล้วก็มาปัดออกจากตัว
ปัดมันทิ้งซะนะฮะแต่ทีนี้ตอนปัดออกนะคุณ
ก็รู้สึกเจ็บแป๊บเพราะเหมือนมันเกาะมันกัด
มันกินเลือดเราไปแล้วนะครับแต่หลังจากนั้น
คือไม่ได้มีอาการแพ้หรือว่าเจ็บปวดอะไร
ก็เลยไม่ได้ไปหาหมอนะครับแต่ทีนี้เธอบอกโอ้โห
พอเจอแบบนี้แล้วก็กลัวนะฮะ

ก็เอาขั้นมาแล้วก็อาบน้ำต้องอาบทีละขั้นแล้วก็ดูค่ะ

นี่แหละครับก็เธอบอกว่าไม่กล้าเลยนะ
ส่วนทางด้านของผู้ใหญ่บ้านหมู่หกนะครับ
ผู้ใหญ่ปียะดำรงจิตประสงค์ก็เปิดเผย
บอกว่าที่ผ่านมาห้วยลำพาชีแห่งนี้นะคุณ
ไม่เคยมีสัตว์ลักษณะแบบนี้มาก่อน

ที่เห็นมันน่าจะเป็นแบบปลิงเข็ม

ตอนนี้ได้มีการบอกต่อให้ชาวบ้านหยุดลงเล่นน้ำไว้ก่อน
แล้วก็ได้แจ้งประมงจังหวัดแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้ามาตรวจสอบอย่างเร่งด่วนนะครับ
แล้วก็สายน้ำแห่งนี้คือชาวบ้านในพื้นที่ก็สูบน้ำ

แล้วก็เอาไปใช้ในการเลี้ยงสัตว์ทำการเกษตรด้วยนะครับ
แล้วก็ถ้าไม่มีระบบในการป้องกันที่ดี
อาจจะทำให้ชาวบ้านที่เอาน้ำไปใช้
และเจอปริงเหล่านี้มันอาจจะเล็ดลอดเข้าไป
และอีกอย่างนะมันอาจจะเล็ดลอดไปสู่ระบบน้ำในการบริโภคด้วย
ชาวบ้านเอาไปตักเอาไปตวงแล้วเอาไปเตรียมกินเนี่ย

มันจะอยู่ในแหล่งน้ำของชาวบ้านมันจะอันตรายมากนะครับ
ผู้สิทธิ์ข่าวเข้าตรวจสอบก็พบสัตว์ดังกล่าวมันคล้ายปลิงเข็ม
หรือว่าถ้าเป็นความรู้ทางวิชาการนะคุณ

นี่คือมองแบบนี้นี่มันมองแทบไม่เห็นนะนะคุณสุดสกุล

แต่พอกัดแล้วมันดูดเลือดเราแล้วเราปัดออก

ก็ไอ้ปริงเข็มมันอาศัยอยู่จำนวนมาก

แล้วมันจะหากินโดยการเกาะแขนเกาะขามนุษย์

หากโชคร้ายนะคุณมันจะเข้าทางทวารหนักช่องคลอด
ท่อปัสสาวะจมูกแล้วก็ปาก
ปริงมันจะเกาะอยู่ตามผนังของอวัยวะ
แล้วก็ดูดเลือดกินนะครับ
ถ้ามันกินหนักแล้วมันเข้าไปเยอะนะคุณ

บางครั้งถึงกับต้องไปหาหมอเพื่อให้เลือดเลย

ทางด้านของอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
วิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬา

บอกว่าไอ้ปริงเข็มเหล่านี้นะครับ

ถ้ามันเข้าไปอยู่ในร่างกาย
มันก็จะเกาะจะกัดจะดูดเลือด
ทำให้เราเกิดอาการบาดเจ็บได้นะครับ

มันมาระบาดแถวนี้ได้อย่างไรนะฮะ